อีกหนึ่งเรื่องที่เราติดตามกันก็คือเรื่องของอุณหภูมิ

เฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสานมันจะลดต่ำลง
บางพื้นที่อาจจะสามองศาเซลเซียส
บางพื้นที่เนี่ยอาจจะ สิบสอง องศาเซลเซียสแตกต่างกันไปแต่ทีนี้

สัมผัสค่ะเป็นความเย็นที่เราสัมผัสได้
แต่ทีนี้ที่ดอยอินถนนพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย

ไปดูแม่คณิ้งช่วงนี้สมหวังค่ะ
วันนี้เขาบอกขาวโพลนไปหมดเลย แม่คะนิ้งเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ ใช่ ค่ะ
นายเกรงไกรชัยพิเชษชัยพิเศษค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่
บอกว่าเช้าวันนี้บนดอยอินถนนหนาวมาก สาม องศาเซลเซียสนะคะ
วัดได้ต่ำอีกลดลงมาอีกห้าองศาเซลเซียสที่ดอยที่ยอดดอยกิ๋วแม่ปานเนี่ย
ห้า องศาเซลเซียส ที่อุทยาน สิบสี่ องศาเซลเซียส เกิดแม่คะนิ้งหรือว่าเหมยขาบ
บนยอดดอยขาวไปหมดเลยค่ะแต่ว่านักท่องเที่ยวชอบนะคะ
ถ่ายรูปกันเต็มไปหมดสำหรับนักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ทยอยขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวทุกวันค่ะ
จากสถิติวันที่สองธันวาคมคนไทย หนึ่งพันหกร้อยสอง คนต่างชาติ หนึ่งร้อยหก คน
ยานพาหนะห้าร้อยหกคันรวมนักท่องเที่ยวก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
ขอให้นักท่องเที่ยวทุกรายปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า
ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาของภาคเหนือเองรายงานว่า สองถึงห้า ธันวาคมนี้ก็คือช่วงวันหยุดยาวนี้
บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงจากประเทศจีนปกคลุมไทยตอนบนค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับมีลมแรงภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางภาคตะวันออก
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ร่องมรสุมเคลื่อนตัวต่ำลงมานะคะ
วันนี้พาดผ่านประเทศมาเลเซียมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงค่ะ
ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน สองและสามธันวาคมนี้
ฝนจะยังคงตกหนักแต่ว่าตกช่วงล่างหน่อยนะคะ อืมนะครับ
ส่วนนี้บรรยากาศที่เห็นสวยงามแบบนี้นะฮะที่ยอดดอยอินถนนนะฮะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ห้าองศาเซลเซียสนะครับดังนั้นนะฮะ
คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพกันหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่สูงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยอดดอยยอดภูนะฮะ
ต้องดูแลตนเองด้วยนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยแห่ไปสัมผัสกันเยอะเลยนะครับ
วันนี้ก็หนาวฮะอุณหภูมิวัดได้ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
นักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศที่หนาวเย็น
แล้วก็ฟ้าเปิดเห็นทะเลหมอก
ดอกไม้ออกดอกที่สวยงามแบบนี้

และเขามีดอกไม้ที่โอ้โหเหมาะกับช่วงปลายปีเข้าสู่ปีใหม่
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังบอกว่าปีนี้มีวันหยุดยาวติดต่อกันคุณ
ติดต่อกันหลายวันนี่ปลายสัปดาห์นี้ก็หยุดหลายวัน

วันหลายท่านก็เลยเดินทางขึ้นไปที่เหนือ
แล้วก็ไปพักแรมบนดอยกันมากนะครับ
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ติดต่อกันสามวันนี้
ทางอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเนี่ยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาวันละห้าร้อยคนนะครับ
สำหรับที่พักที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง
ถ้าจะจองตอนนี้ไม่ทันแล้วจ้าเต็มแล้ว เต็มไปจนถึงปีหน้า
แต่ถ้าท่านอยากกางเต็นต์ยังพอมีลานกลางเต็นต์
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้วันละห้าร้อยคนนะครับ
การดูแลนักท่องเที่ยวป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยคุณ
ทะเลหมอกแล้วหมอกหนามากสวยมากเลย
สวยนะคะแต่ว่าใครที่ขับรถก็ระมัดระวังนะคะ
มันมีหมอกลงแบบนี้ส่วนภาคอีสานตอนบน
จังหวัดเลยตอนเช้ามีหมอกลงบางค่ะ
แต่อากาศเนี่ยค่อนข้างหนาวเย็นอุณหภูมิลดลงนะคะ
หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเอาตอนนี้ประมาณสิบสององศาที่เลย
นี่เขามีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปนะเป็นผีตาโขน
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ภูเรือ
แล้วก็ภูหลวงเขาบอกว่าช่วงนี้คนไปเที่ยวเยอะนะคะ
เพราะว่าลักษณะคล้ายภาคเหนือเลยมีทะเลหมอกแบบนี้
ส่วนอากาศที่หนาวเย็นค่ะตลาดเช้าที่อำเภอด่านซ้าย
พ่อค้าแม่ค้าเอาเสื้อกันหนาวมือสองมาขาย
และช่วงนี้ขายดีมากรวมถึงพืชผลทางการเกษตร
ที่มันจะเจริญเติบโตดีในช่วงฤดูหนาว
ช่วงนี้ก็ขายดีเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนนครราชศรีมา ทุ่งดอกคอสมอสลุงน้อย
และสวนตลาดศูนย์ตลาดจำหน่ายผลไม้สด
ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โห ครับ สวยมาก สีชมพูแบบนี้เลย โอ้สวยมากฮะ
และตอนนี้เองนะคะนายวิเชียรจันทรโนไทย
ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ประกาศเริ่มวันที่หนึ่งธันวาคม
ให้วังน้ำเขียวเป็นหนึ่งในเจ็ดอำเภอนำร่องการท่องเที่ยว
ของจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าช่วงนี้ที่วังน้ำเขียว
อุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
และจะมีการออกสำรวจแหล่งท่องเที่ยว
จะไปสอบถามข้อมูลจากผู้ประกอบการว่า
จุดไหนจะเพิ่มอย่างไรหรือว่าจะลดอะไรนะคะ

ใครที่เตรียมจะไปท่องเที่ยวเนี่ย

นอกจากนี้ค่ะในพงเทพมาลาชาสิงค่ะ
เป็นประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวบอกว่า
ก็ดีใจค่ะที่มีการประกาศให้วังน้ำเขียวเป็นหนึ่งในเจ็ดอำเภอนำร่องการท่องเที่ยวของจังหวัด

จะต้องเตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยว
เช่นจุดสกัดเขาสูงแผงม้า
ตอนนี้ก็เปิดให้กางเต็นท์สวนดอกไม้ไร่สตอเบอรี่
อกไม้ก็เริ่มเบ่งบานผลสตอเบอรี่ก็เริ่มโต
ร้านอาหารคาเฟ่ต่างตอนนี้เตรียมความพร้อม
รับนักท่องเที่ยวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ